เป็นช่วงวันพระใหญ่นะเพิ่งออกพรรษา
วันนี้มีหลายที่นะตักบาทเทโวโรฮนะด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ชาวบ้านก็อยากทำบุญแต่ไปเจอพระรูปหนึ่ง
ไม่ได้มาให้ตักบาทอย่างเดียวแต่มาเรียรายเงิน
เจอญาติโยมคนไหนก็เรียรายเงิน
ชาวบ้านก็เลยไม่เชื่อฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
ปรากฏว่าโอ้โหพอมาตรวจสอบทีพระรูปนี้
วิ่งหนีจีวอนปิวเลยนะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดครุนอก
พระวิญญาธิการตำบลบางครุนะครับ
แล้วก็บางจากรับแจ้งจากพ่อค้าแม่ค้าญาติโยม
ในตลาดวะครุในบอกว่านี่มีผู้ต้องสงสัย
เป็นพระหรือเปล่าก็ไม่รู้
หนึ่งรูปเดินมาบอกบุญ
ปัจจัยไปเป็นค่ารักษาตัวกลมอะไรแบบนี้นะครับ
จากนั้นทางด้านของท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด

ขอกำลังตำรวจเข้าตรวจสอบด้วย
พอไปถึงบริเวณป้ายรถเมล์หน้าตลาดครุใน
สมุทรปราการก็พบชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระจริง

ตำรวจเข้าไปสอบถามและขอดูสูติบัติพระ
ปรากฏว่าพระรูปดังกล่าวไม่มีสูติบัติพระพิสงฆ์มาแสดง

ย่ามก็มีถุงยารักษาโรคมีบัตรคนพิการบัตรประชาชน
ทราบชื่อก็คือนายบุญยฤทธิ์วงนินอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามว่าอยู่วัดไหน
พระรูปดังกล่าวก็ตอบกลับมาบอกว่าโอ้โหหลายวัดเลยคุณ

พอเช็คไปที่ต้นสังกัดที่พระรูปนี้อ้างไว้
ปรากฏว่าวัดที่อ้างไว้ก็ไม่ได้รับแจ้ง
ก็แจ้งกลับมาบอกไม่ได้มีพระรูปนี้อยู่ในวัดนะ
ขณะเดียวกันระหว่างที่กำลังสอบถามพระรูปนี้
พระรูปนี้ก็มีอาการเอะอะโวยวาย
หลังจากนั้นหลังจากเอะอะทำอะไรรู้ไหมคุณ
นู่นฮะ จีวรปิวสิครับ วิ่งเหรอโอ้โฮ
ตอนนั้นที่ตำรวจที่ พระบุญญาธิการไปตรวจสอบ
โรงเรียนใหญ่มีเอกสารอะไรแสดงให้เขาไหม
ก็แบบนี้อะไรอาจารย์ อ่าแต่ไม่มีสุทธิบัตร
ไม่มีสุทธิสุทธิบัติพระไม่มี
เขาก็เขาดูลักษณะนี่เขาเขาก็ไม่ได้ว่า

ฮะสองรอบ สองรอบ สามรอบ ทั้งรอบนี้ด้วย
แต่กว่าจะนิมนต์ท่านมาถึงที่สอบสวนได้นะ
ตอนที่ท่านวิ่งขอดูนิดหนึ่งที่ว่อนปิว

ปลิวไปเบาเพราะว่าอะไรท่านก็อายุเยอะแล้ว

คือตำรวจก็สอบสวน
เสร็จแล้วก็ให้เจ้าอาวาสทำการไต่สวนอีกที
สรุปว่าผู้ชายคนนี้จริงแอบอ้างเป็นพระ

ใส่ชุดปกติก่อนนำตัวไปดำเนินคดีในความผิด
ฐานแต่งกายคล้ายพระพิสุนักพรตหรือว่านักบวช

เมื่อกี้ใบสุทธิพระนะ ไม่มีนะฮะไม่มีใบสุทธิพระด้วยนะครับ ใช่ใช่ ค่ะ